สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าในระยะนี้เนี่ยบ้านเราจะร้อนเหมือนลุกเป็นไฟนะคะ
แต่มีโอกาสที่จะพบเจอกับฝนได้ในหลายจุดค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะในภาคอีสานค่ะเพราะว่ามีมวลอากาศเย็นจากจีนกำลังปานกลางนะคะ
แผลลงมาบริเวณภาคอีสานค่ะแล้วก็ทะเลจีนใต้
ลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้ภาคอีสานที่ตอนนี้มีอากาศร้อนจัดๆเนี่ย
ปปะทะกับลมเย็นคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
หอบนำความชื้นเข้ามาปกครุมประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้ค่ะก็จะทำให้ประเทศไทยของเรามีโอกาสฝนตกได้ในหลายพื้นที่
บวกกับมีฟ้าหลัวและก็มีอากาศร้อนค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
ไปดูกระต่ายน่ารักน่ารักนะคะ แต่กระต่ายพวกนี้ค่ะเกิดจากปรากฏการณ์ลานีญา
คุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่าลานีย่าเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศเท่านั้น
แต่ยังทำให้เจ้ากระต่ายพวกนี้เนี่ยแพร่พันธุ์ได้เร็วยิ่งขึ้นอีกด้วยคุณผู้ชม
เพราะว่ามีพืชเนี่ยเติบโตได้ดีนะคะเป็นอาหารของกระต่ายนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ